อันนี้อาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้

คือเหมือนกับงูใหญ่ที่เขาบอกจริงๆ

คือคนเห็นในกล้องอาจจะแบบว่าอีกอย่างหนึ่ง

เหมือนลำอันนี้เหมือนลำตัว

นี้เกิดขึ้นณตรงนี้เขาเชื่อว่าเป็น
ต่อหรือป่าบังบดด้วย ก็มีส่วนครับสำหรับคนโบราณโบราณคนท่อง

เรื่องเล่าถึงชาวบางบทบนภูลังกา
ว่ากันว่าชาวเมืองบางบทนั้น
ได้อาศัยอยู่บนภูลังกามาอย่างยาวนานในเมืองลับแล
ที่ผู้คนทั่วไปไม่อาจมองเห็นได้
จนกระทั่งพระอาจารย์วังทิติสาโรท่านได้ขึ้นมากรรมฐาน
และได้พบเจอกับเรื่องราวอันเหลือเชื่อที่เชื่อมโยงไปถึงชาวบางบท
เมื่อหลานชายของพระอาจารย์วังได้หายตัวไปอย่างลึกลับ
แต่เรื่องราวกลับกระจ่างขึ้นเมื่อท่านได้นั่งสมาธิ
แล้วนิมิตเห็นได้ว่าหลานชายของท่านได้ไปอยู่กินกับหญิงสาวชาวเมืองลับแลเสียแล้ว